สำหรับปฏิบัติการตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพลที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ของตำรวจ
และยังไปพบไม้สักอีกจำนวนมากนะคะ ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
ปฏิบัติการเข้าจู่โจมของเจ้าหน้าที่คอมมานโดกองปราบปรามพร้อมตำรวจภูธรภาคห้า
นำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านกลุ่มเป้าหมายเครือข่ายผู้มีอิทธิพล
และซุ้มมือปืนในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อสะสางคดีที่ยังค้างในพื้นที่
ครับตอนนี้ครับทางเจ้าที่คอมมานโดครับกำลังเข้าตรวจค้นหมู่บ้าน
เป็นพื้นที่หลักครับอีกหนึ่งที่ที่ มีต้องสงสัยกรณีซุ้มมือปืนครับ
การเข้าตรวจค้นในครั้งนี้เป็นบ้านของนายชนุดม เพ็งสุการหรือเพชร
ซึ่งเป็นมือปืนลูกน้องคนสนิทของนักการเมืองท้องถิ่น
ที่เปิดโรงงานไม้แปรรูปโดยไม่ขออนุญาต แต่กลับพบเพียงนางรัตนาปันป่วง
อายุ ห้าสิบสาม ปี อาศัยอยู่กับลูกสาวเพียงสองคน แสดงตัวเป็นเจ้าของบ้าน
โดยการตรวจค้นพบไม้สักสามท่อน ไม้สักแปรรูปเจ็ดแผ่น
ไม้กระยาเลยสี่ท่อน ไม้กระยาเลยแปรรูป สิบเอ็ด แผ่น
และสิ่งประดิษฐ์ทำด้วยไม้สักจำนวนหนึ่งพร้อมทั้งอุปกรณ์การทำไม้แปรรูป
เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดและนำไม้ของกลางส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูธรแม่ริมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
รักษาการราชการแทนผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ
กองบังคับการปราบปรามกล่าวว่าการเข้าตรวจค้นและบุกจับ
จะเน้นไปทางคดีมือปืนผู้มีอิทธิพลและยาเสพติดเป็นหลัก
เพื่อกวาดล้างและสะสางคดีเก่าที่ยังคงค้างอยู่
ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก เมื่อเดือนที่แล้วผลการจับ ปของปปกองปราบได้ที่หนึ่งของบชกเลย เพราะตอนนี้บชกเนี่ยจับหมายค้างเก่าเยอะมากพอเราเช็คสิบสามหลัก มันก็จะเจอเลยรถฟงรถไฟเงี้ยจับได้เยอะมากแล้วปเนี่ยนโยบายเนี่ยท่านผู้บัญชาการลงมาปุ๊บเนี่ยแล้วรักษา
การผู้การท่านสั่งผู้กองทำเพราะตอนนี้เราก็ได้ข่าวว่าภาคห้าเองเขาก็ระดมเรื่องเรื่องเรื่องการจับคดีอาชญากรรมทั้งยาเสพติดทั้งอะไรภาคห้าก็ก็ระดมอยู่เหมือนกัน นั่นแหละเหมือนเราเราก็มามามาซ้อนเราอาจจะไม่ได้เยอะเพราะเขาก็กวาดไปก่อนที่เรามาเนี่ยเมื่อสักสองอาทิตย์เนี่ยพี่ได้ข่าวว่าภาคห้าท่านผู้บัญชาการภาคห้าท่านทำโครงการนี้อยู่เหมือนกัน การระดมตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องมาจากนโยบายปราบปราม
ของผู้มีอิทธิพลของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการระดมพลกวาดล้างผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างในพื้นที่
รวมทั้งปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายให้ลดลงอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ
เพื่อแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน